ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยแล้วกันนะครับ
เรามีความรู้สึกว่าในเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย
เราไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นปัญหา
เหตุผลก็คือวันนี้เรามาทำการเมืองกันวันนี้มาหาเสียงกัน
ผมแปลกใจด้วยซ้ำส่วนตัวว่าทำไมต้องเอาเรื่องนโยบายมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาพูดกัน

กฎหมายปากท้องกฎหมายเกษตรกฎหมายอะไรตั้งเยอะแยะ
ทำไมต้องเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นเงื่อนไขในการถามว่าแต่ละพรรคคิดยังไง
ผมมองว่าถ้าใครไม่ได้มีอะไรที่คิดว่าตัวเองไปยุ่งเกี่ยว
หรือไปทำอะไรที่ไปก้าวล่วงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ผมว่าวันนี้มันมีเรื่องอื่นที่ควรจะต้องพูดมากกว่านี้อีกเยอะ
การแก้กฎหมายมีตั้งหลายกฎหมายลองถาม
แต่ละท่านดูว่ากฎหมายเรื่องเกษตรกรการส่งออก
ราคาข้าวกฎหมายควบคุมราคาสินค้า
นั่นคือสิ่งที่ภูมิใจไทยมองว่ามาตราหนึ่งสองไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับประชาชน
แล้วเราบอกแล้วว่าระบบการปกครองของประเทศเราเนี่ย
เราเชื่อว่าอยู่ พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมือง
วันนี้เรามาหาเสียงเรื่องการเมืองไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้ครับ
เรื่องนี้ก็ไม่มีความจำเป็นมาสู้กับเรื่องอื่นครับ
เรื่องนโยบายเรื่องปัญหาปากท้องอันนี้ภูมิใจไทยรับได้ครับ ค่ะ
คุณชัยวุฒิค่ะ

ผมอยู่ในกระบวนการที่ทำเรื่องนี้ ที่พูดในโซเชียลมีเดียที่ผิดเนี่ย
จริงๆถ้าเจอเนี่ยมันก็จะมีการตักเตือนก่อนด้วยนะครับ

แต่บางทีลงไปแล้วเนี่ยเห็นว่ามันทำกันเป็นขบวนการ

มันมีการยุยงปลุกปั่นให้คนเนี่ยเข้าไปจับช่วงสถาบัน นะครับรวมถึงมันมีความพยายามจะเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยนะครับมันก็เริ่มผูกกันไปหมด
ลายเป็นคดีการเมืองเพราะมีนักการเมืองบางคนเอาเรื่องนี้มาใช้ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องหนึ่งสองไม่เกี่ยวกับการเมืองแล้ว
มันมีมาเป็นมันเป็นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไม่เคยมีปัญหา

ไม่ใช่เพราะเราไปเอามันคดีการเมืองมันมีนักการเมืองไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยทำให้เหมือนเป็นประเด็นการเมืองแต่
ท่านอยู่เหนือการเมืองอยู่แล้ว และเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนประชาชนทั่วไป

แน่นอน อ่าเหลืออีกสองท่านนะคะขวัญขอกระชับ

ก็ประเทศไทยอยู่มา เจ็ดร้อย ปี
ด้วยสามสถาบันหลักชาติศาสน์กษัตริย์
และไม่มีอะไรเหตุผลจะต้องไปเปลี่ยนแปลง

ถ้าไม่อยากคันอย่าเข้าดงหมามุ้ย
ไม่มีใครใช้ให้เข้าไปในดงหมามุ้ย
ไปเข้าเองแล้วก็ไปโทษคนอื่นครับ
ปิดบังสารพันปัญหาไว้ภายใน รับฟังความคิดประชันนโยบายการปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือกับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่
ษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ